คุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนแล้ว
สำหรับการจากไปของพระเอกหนุ่มนิสัยดีอย่างปอทฤษฎีค่ะ
ซึ่งทางด้านภรรยาสาวนะคะคุณโบแวนด้าก็ได้ออกมาโพสต์รูปคู่
ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ
ให้กำลังใจกันอย่างท่วมท้นเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้นับเป็นเวลาครบหนึ่งเดือนเต็ม
พระเอกน้ำดีของวงการบันเทิงไทยปทฤษฎี

ฝากภรรยาสาวโบแวนด้าได้โพสต์ภาพคู่กับสามี
พร้อมข้อความว่าหนึ่งเดือนแล้วนะปอ

พร้อมกับบอกว่าแม้ตัวจะจากไป
แต่ปอยังอยู่ในใจของแฟนเสมอ

เป็นหนึ่งเดือนที่ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้มแข็งขึ้นเรื่อย

ผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้ไปให้ได้